ช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ

สำหรับคำว่าทวงคืนผืนป่า สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพะเยาอีกหนึ่งจุด ใช่ครับ
ก็คือม่อนทานตะวันป่าซางนี่เขานิยมไปเที่ยวไปดูดอกทานตะวัน
คือนิยมมาประมาณ สอง ปีแล้ว แต่ว่าล่าสุดไปพบว่า
มีการ เข้าไปทำลายพื้นที่ป่า ใช่ค่ะ บุกรุกป่านะ
นอกจากนี้นะคะก็จะพูดถึงเรื่องของหนี้นอกระบบ
ใช้คืนไม่หมดสักทีค่ะดอกเบี้ยสูงนะคะ
ก็เลยทำให้เกิดปัญหานะคะเดี๋ยวคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะ
จะมาพูดคุยสองประเด็นนี้ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าข่าวเรื่องน้ำท่วม ยังเป็นข่าวใหญ่อยู่
แต่วันนี้ขีดเส้นใต้อยากจะแทรกเรื่องการทวงคืนผืนป่านะครับ
เพราะเคยบอกกับท่านผู้ชมว่า เรื่องแบบนี้จะต้องคอยก่อติด
คอยให้กำลังใจเป็นข่าวขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะหยิบมาพูดคุยกันเมื่อนั้น
ถ้าไม่เป็นข่าวเดี๋ยวเรื่องก็จะเงียบไปอีก
วันนี้เนี่ยก็ประหลาดครับ เพราะว่าจู่ๆผู้อำนวยการ ส่วนฟื้นฟู
และพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์ ชื่อชาคริตอุตรพงศ์
จากกรมอุทยานแห่งชาตินี่แหละครับ
ข่าวที่พาดหัววันนี้ก็คืออุทยานยึดคืนม่อนทานตะวัน
สองแปลง หนึ่งพันไร่ นี่แหละม่อนทานตะวัน
ที่ว่าประหลาดก็เพราะว่าที่แห่งนี้ถูกบุกรุกสร้างเป็นทุ่ง
ดอกทานตะวันที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
มีพื้นที่กว่าพันไร่ ชื่อว่าม่อนทานตะวันป่าซาง
ดอกทานตะวันก็กำลังบานสะพรั่งอยู่ขณะนี้
ขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งเถอะครับ
นายชาคริตได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่
พบว่ามีการบุกรุกพื้นที่สวนป่าจำนวนสองแปลง
แปลงละห้าร้อยไร่รวมกันก็พันไร่
และระหว่างการตรวจสอบก็แน่นอนนะฮะ
ถ้าไปอย่างนี้ก็ไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของม่อนทันตะวัน
ก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจยึดอายัดพื้นที่ทั้งหมด
แล้วให้แจ้งความดำเนินคดีข้อหาบุกรุกสวนป่า
แจ้งความไว้ที่สพดอกคำใต้
คุณชาคริสอธิบายต่อมาว่า
ม่อนทานตะวันป่าซางเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด
มีการบุกรุกสวนป่าดอกคำใต้และป่าสงวนแห่งชาติ
ห้วยดอกเข็มและป่าแม่อิงฝั่งขวา
ตามพรบคุ้มครองและสงวนป่าพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด
บุกรุกมาตั้งแต่ปลายปี สองพัน
แล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตใช้พื้นที่จากกรมอุทยานเสียด้วย
อันนี้ถือว่าลักลอบบุกรุก
ถามว่าใครเป็นเจ้าของโครงการล่ะครับ
อ้าวคราวนี้ไม่ใช่เอกชนครับ

อบจพยาวใช้งบประมาณในการปลูกทานตะวันจำนวนเก้าล้านบาท
วัตถุประสงค์ต้องการสร้างให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
มีการเก็บเงินจากนักท่องเที่ยวคนละยี่สิบบาท

แล้วก็ ปปชไปตรวจสอบแล้วนะครับ
พบว่าโครงการดังกล่าวมีการใช้เงินผิดประเภท
ฉะนั้นกรมอุทยานก็จะยึดคืนพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพัน ไร่
รวมทั้งจะลื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
แล้วจะลื้อดอกทานตะวันทั้งหมด

อันนี้ก็น่าตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะที่ตั้งพันไร่เนี่ย

เจ้าหน้าที่อุทยานไม่รู้
นี่ผ่านไปตั้งสองสามปี แล้วถึงจะรู้
อันนี้ก็แปลกตั้งพันไร่นะฮะ
ถัดมาก็คือว่า คนที่ไปบุกรุกคราวนี้ คืออบจครับ
อบจพยาว เขาคงมีเหตุผลที่จะสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะ
ต้องการให้คนไปท่องเที่ยวในจังหวัด
เพราะว่านโยบายของรัฐบาลก็คือว่าให้แต่ละจังหวัดเนี่ย
สร้างแหล่งท่องเที่ยวหาแหล่งท่องเที่ยว

คนเอาเงินเข้าไปในจังหวัดนั้นมาก
กระแสเศรษฐกิจจะได้หมุนเวียนคนจะได้มีงานทำ
ร้านค้าร้านอาหารจะได้ขายได้
โรงแรมก็จะได้อยู่ได้คนจะมีงานทำ

ฉะนั้นเข้าใจว่าอบจคง คงใช้นโยบายนี้ไปดำเนินการ
แต่ว่าเอ๊ะทำไมไม่ขออนุญาตกันเสียให้ถูกต้อง
เพราะว่าอบจก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของราชการนะครับ
แล้วทำไมทำไมไปลงมือทำอะไรตั้งเยอะแยะ
ไม่ขออนุญาตต่อกรมอุทยาน
กรมอุทยานก็ผ่านไปแล้วตั้งสองสามปี
ทำไมไม่ไปสะกิดบอกเขาตั้งแต่ทีแรก
ว่าถ้าไปทำเนี่ยต้องขออนุญาตนะ
เพราะว่าไม่ได้คิดจะเอาไปทำอะไรเป็นการส่วนตัว
เอาไปทำเพื่อส่วนรวมเพื่อแหล่งท่องเที่ยว
อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันว่าระหว่างหน่วยราชการด้วยกัน

แล้วทีนี้ พอไปยึดจะไปรื้อ

หรือดอกหมด

แล้วเอ๊ะถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่อย่างนี้เนี่ย
ปล่อยไว้อย่างนั้นให้คนได้ไปเที่ยว
เพียงแต่ว่าแทนที่จะขึ้นอยู่กับอบจ.
กรมอุทยานที่เป็นเจ้าของสถานที่เนี่ย
มีหลักเกณฑ์ไหมที่จะไปยึดมาแล้วเนี่ย

แล้วไม่รู้จะไปฟื้นฟูป่าแล้วจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาตรงไหน

กระแสเศรษฐกิจจะได้พัดเข้าไปในจังหวัด

อีกเรื่องหนึ่งต่อเนื่องเรื่อง ในทุนเงินกู้ ที่แก๊งหมวกกันน็อก
งาม แฟนรายการนี้ถามมาว่า นายทุนเงินกู้
แบบนี้ มีกฎหมาย จะเอาเรื่องไหม มีครับ

ดอกเบี้ยโหดเยี่ยมมากผมทบทวนอีกทีนะกู้หนึ่งหมื่น
ยี่สิบห้าวันเอาเงินไปจ่ายทีหนึ่งสองพัน
ยี่สิบห้าวันเอาเงินไปจ่ายทีสองพัน
กู้ไปหนึ่งปีจ่ายดอกอย่างเดียวสามหมื่น
เงินต้นหนึ่งหมื่นยังอยู่

กฎหมายที่ผิดก็คือพรบ ห้าม ติดตามอ้อ
ก็ผิดกฎหมายแล้วก็ยังมีพรบมาอีกตัวหนึ่ง
พรบห้ามคิดดอกเบี้ยเกินกำหนด

หากเจ้าหนี้ปล่อยกู้อัตราดอกเบี้ยจากลูกหนี้
เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมีโทษติดคุกห้าปี
ปรับห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็นี่นี่โทษ

สิ่งที่รัฐบาลก็ให้ความสำคัญก็เรื่องกระบวนการทวงหนี้

ที่ผ่านมาเนี่ยใครเป็นหนี้นอกระบบเนี่ย
ทุกข์ทรมานมากอยู่บ้านก็ไม่ได้
ไปทำงานก็ไปดักอยู่ที่ทำงาน
อยู่บ้านก็โทรศัพท์
เจ้าตัวไม่รับก็วุ่นวายกันไปหมด
บางทีคนลูกไปกู้เงินมา

ถามว่ามีใครอยู่บ้านมั่งคนที่บ้านบอกว่าแม่เขาอยู่

แล้วก็ไปเล่าให้แม่ฟังว่าลูกเนี่ยไปกู้เงินไว้เท่านั้นเท่านี้

สุดท้ายขึ้นมาไปทำงาน

บอกว่าลูกน้องของคุณ
มากู้เงินไว้แล้วไม่ใช้
ก็มาบางทีก็ไปดักอยู่หน้าหน้าสำนักงาน
คนที่กู้มาก็อับอายขายหน้าคน
สุดท้ายขึ้นมาไปทำงานก็ไม่ได้
กลับบ้านก็มีคนไปคอยเฝ้าอยู่
ฉะนั้นในกฎหมายฉบับนี้ครับ
เขาถึงกำหนดไว้ละเอียดเลยว่าการทวงหนี้เนี่ย
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นี่
เขาเรียกว่าพรบการทวงถามหนี้
ห้ามไปจุ้นจ้านตามทวงหนี้ลูกหนี้ในสถานที่ทำงาน

ไม่งั้นแล้วเสียอนาคตเลยไปทำงานไม่ได้ไม่กล้าไปว่างั้นเถอะ
ข้อต่อมา ห้ามข่มขู่คุกคามลูกหนี้ด้วยวาจาหรือการกระทำ
ห้ามตามตื้อทวงหนี้จนทำให้ลูกหนี้เดือดร้อนรำคาญ
ฉะนั้นถ้าใครไปทวงหนี้แบบนี้
กฎหมายมีครับ มีความผิดติดคุกห้าปี
แล้วถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วไปทำอย่างนี้เนี่ย
โดนหนักอีกเท่าตัวเรียกว่าสองเท่า
ก็มีคำถามอีกว่าคนจนเนี่ยเข้าไม่ถึงแหล่งเงิน
ไปกู้ธนาคารก็ไม่ได้เขาไม่ให้กู้หลักทรัพย์อะไรก็ไม่มี
ทุกวันนี้ที่ได้เอาเงินไปหมุนไปทำมาหากินไปค้าขายได้
ก็ได้อาศัยแหล่งเงินกู้นอกระบบนี่แหละ
รู้ว่าดอกเบี้ยโหด รู้ ว่ากู้ไปแล้วลำบาก
แต่ว่าเขาไม่มีทางเลือก แล้วจะให้ทำยังไง
ไม่มีทางเลือก ไม่มีเงินไปทำทุน
เขาก็เลยรัฐบาลก็เลยเปิดช่องว่า
ต่อไปนี้ผู้ใดคิดจะทำธุรกิจปล่อยเงินกู้
แบบถูกต้องตามกฎหมายนี่เขาบอกอย่างนี้
กับกระทรวงการคลังให้เป็นเรื่องเป็นราว
แล้วเมื่อไปจดทะเบียนกับ กระทรวงการคลังแล้วเนี่ย
สามารถปล่อยกู้เงินด่วนให้กับลูกหนี้
ในวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อราย
คิดดอกเบี้ยเขากำหนดไว้ด้วย
คิดดอกเบี้ยเงินกู้ได้ไม่เกินร้อยละสามสิบหกต่อปี
ร้อยละสามสิบหกต่อปีสิบสองเดือนก็เท่ากับว่า
ไม่เกินร้อยละสามต่อเดือนอ้าวอย่างนี้พอส่งไหว เป็นธรรม
ฉะนั้นใครที่จะคิดจะทำธุรกิจ
ปล่อย เงินกู้แบบถูกต้องตามกฎหมายมีช่องทาง
ฝ่ายภาครัฐไม่ได้ปิดประตูตายเสียทีเดียว

รายละเอียดไปถามว่ากระทรวงการคลังเถอะเขารู้
แต่ว่าแน่นอนครับดอกเบี้ยเนี่ยมันจะโหด
เกินไปไม่ได้เขากำหนดไว้อันนี้ก็เป็นการหาทางออก
ให้ประชาชนคนที่เดือดร้อน เพราะว่าคนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ย
เขาไม่รู้จะทำยังไง เอาอะไรไปจำนำก็จำนำหมดแล้ว
แล้วก็กู้เงินไปกู้ที่ไหนก็ไม่ได้
ที่บอกว่าให้กู้ได้กู้ได้เนี่ยไม่มีหลักทรัพย์ก็กู้ไม่ได้
แล้วขายเขาทำยังไงชีวิตไม่มีทางออก
ฉะนั้นก็เปิดฝากาไว้หน่อยให้มีทางออก ให้ได้มีการระบาย
ก็คือให้มีคนไปจดทะเบียนตั้งเป็นบริษัทปล่อยเงินกู้ได้
แล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขกฎเกณฑ์
อันนี้ก็จะเป็นการบรรเทาแบ่งเบาคนที่เดือดร้อน
คนที่เดือดร้อนไม่มีเงินจริงนี่เดือดร้อนจริง
ฉะนั้นวันนี้สองเรื่อง นำมาขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
ก็ถือว่าเรื่องเรื่องของหนี้สินโดยเฉพาะหนี้นอกระบบนี่
พอมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ย
ก็อาจจะทำให้กล้ายืมมากขึ้น
ก็ก็กล้ายืมก็นี่ถ้าไม่ ถ้าไม่มีเงินนอกระบบเลยนะยุ่งนะ
คนเวลาไม่มีตังค์เนี่ย เขาไม่มีทางออก
และตัวเองไม่มีทรัพย์สินที่จะไปวางในการกู้ต่างด้วย
ก็ ก็อย่างน้อยนอกระบบเนี่ยเขาเขาเห็นหน้าเห็นตากันในตำบลในหมู่บ้านก็อาจจะต้องพึ่ง
ใครเป็น ใครก็ พอรู้กัน พอรู้กัน ค่ะ ค่ะ อืครับ

เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจจากนี้บางคนก็บอกดี

ถ้าเราไปปิดประตูตายแหล่งเงินกู้ทั้งหมดไว้เนี่ย
เข้าช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้แล้วมันจะยุ่ง
ครับแต่เรื่องของดอกโหดทวงโหดเนี่ยก็ต้องจับตาอยู่นะครับ